ตลอดตลาด
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
คุณผู้ชมมาเจอกันแบบนี้ได้เวลาสำรวจราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วจ้า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะ
สำหรับหมูเนื้อแดงนะคะ๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แดงวัวอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาสี่บาทห้าสิบต่อฟองนะจ๊ะ
คราวนี้มาดูกันที่ราคาของผักกันบ้าง
ผักกาดขาวสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ส่วนพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงของตลอดตลาดนะคะ